คุณผู้ชมอีกหนึ่งคดีที่ต้องตามกันต่อ
เรื่องค่าลูกจ้างร้านวัสดุก่อสร้าง
แล้วก็โบกปูนฝังดินอยู่หลังร้านผนวิวแถวบางเขน
คือมีหมายสารมีหมายจับออกมา

แล้วก็ล่าสุดญาติของผู้ตายก็มีการมามอบตัวกับตำรวจแล้ว
แต่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
เรื่องนี้พลตำรวจตรีจิรพบภูริเดช
ผู้บังคับการปราบรามก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้า
การสอบปากคำนายจุ๊บหรือว่านายประยูนแก้วพยศอายุ สี่สิบแปด ปี
ในจุ๊บเนี่ยนะคะเป็นผู้ต้องหาฆ่าโบกปูนนายอัชชาหนูปฐุมหรือว่าขิกอายุ สามสิบแปด ปี
จุ๊บยังให้การปฏิเสธค่ะ
ยังไม่ยอมให้ปากคำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้
และนายจุ๊บบอกว่าเดี๋ยวจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าตอนนี้ตำรวจมีพยานหลักฐานต่างๆทั้ง
ทางนิติวิทยาศาสตร์หลักฐานในที่เกิดเหตุ
หลักฐานจากการสอบปากคำพยานต่างๆกว่าสิบปาก

แล้วก็มีข้อมูลของผู้ที่ร่วมกันก่อเหตุนะคะ

กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่รู้เห็นในการลงมือก่อเหตุ

คือคนนึงฆ่าคนหนึ่งโบกปูนกับอีกกลุ่มนึง
ที่ให้ความช่วยเหลือในการซ่อนเร้นอำพรางศพ
แต่คนกลุ่มนี้ไม่ทราบว่าในถังน้ำมันมีศพอยู่ข้างใน
คือเหมือนกับช่วยฝังช่วยฝังดินแต่ไม่รู้ว่าในถังนั้นมีศพอยู่
ซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะก็จะสอบปากคำการรู้เห็นครั้งนี้ให้ชัดเจน
แล้วก็จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดในร้านอาหารที่เกิดเหตุ
เป็นภาพตอนที่ไปขุดบ่อไปขุดถังถังอันนี้มาสองร้อยลิตรเนี่ยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ไปตรวจสอบที่ร้านอาหารใกล้จุดที่เกิดเหตุคือร้านพหลวิว
ก็ต้องตามหาอยู่ว่าเมมมันหายไปไหน
แต่ตอนเรื่องนี้ตำรวจบอกว่าไม่ได้น่ากังวลนะคะ
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวน
ผู้กำกับการสอนอบางเขนก็เปิดเผยค่ะ
ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้ว่าจะออกหมายจับใครเพิ่มอีกไหม
แต่ตำรวจก็พยายามเร่งรวบรวมหลักฐานต่าง
ส่วนญาติของผู้ตายที่บอกว่าอยากให้ส่งเรื่องให้กับกองปราบทำคดี
ก็มีการประสานงานเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
รอให้ผู้บังคับบัญชาเซ็นรับรองนะคะ

ความคืบหน้าคือเดี๋ยววันนี้เก้าโมง
จะเอาตัวในจุ๊บไปฝากขังสารจังหวัดมินบุรี
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่น
และข้อหาซ่อนเร้นอำพรางศพ
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวด้วย
เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
แล้วก็ผู้ต้องหามีพฤติกรรมที่รุนแรง

บอกว่าตำรวจได้จับตัวในหนู
ในหนูเป็นผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งคน
จับได้แล้วอยู่ระหว่างการสอบปากคำในหนูอยู่นะคะ
แล้วก็จะต้องสอบถึงพฤติการการก่อเหตุ
รวมถึงความเชื่อมโยงที่ก่อเหตุด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ